ไปอยู่ที่จังหวัดชัยนา
เดี๋ยวจะพาไปทานขนมโตเกลียว

มันเกลียวได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว
ไม่เชื่อไปดูครับ

ที่ว่าเธอคือคนพิเศษ
ที่ฉันนั้นรอมา
ไหน ขนม โตเกียว ของดิฉันล่ะ คุณ เป็นอะไร อะคุณชนะ อันยังไม่เห็น

โอ้โหลิ้นเป็นอะไรดึงออกมาไหมเดี๋ยวช่วย

นี่เขาบอกว่าโอ้โหแม่ค้าคนนี้งาม
หยดย้อยลอยหลังสิง โอ้โหขนาดนั้นเลย โอ้ย
ในโลกโซเชียลบอกเลยว่าเป็นที่โด่งดังเป็นอย่างมากนะครับ
หรือว่าน้องเมย์ น้องเมย์นี่แหละเป็นเจ้าของร้านขนมโตเกียวบายเม น้องเมย์
ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าร้านทองเอียมเจริญ
บริเวณถนนหน้าที่ว่าการอำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาธ

แน่นอนอยู่แล้วโตเกียวก็อร่อยแม่ค้าก็หน้าตาดี
แล้วนี่เห็นไหมผู้สื่อข่าวเราก็ไปถามว่าแม่ค้าสวยไหม

สวยครับ เฮ้ย
เสียงอ่อนเสียงหวาน เนียนตั้งแต่แป้งยันหน้าแม่ค้าเลยคุณ อร่อยจ

นี่แหละครับเขาบอกว่ารสชาติก็สุดยอด

มีราคาตั้งแต่ ห้า บาทไปจนถึง
เดี๋ยวนะที่สำคัญคือไส้แน่นมาก ไส้เยอะมาก
เห็นไหมล่ะเคยเห็นขนมโตเกียวไส้ครีมแบบนี้

แล้วก็ของเขาเนี่ยนะมีหลายเมนูให้เลือกคือหลายไส้
มีทั้งไส้กรอกอันนี้แน่นอนมีอยู่แล้ว
หมูสับก็มีหมูแฮมก็มีปูอัดก็มา
ไส้ครีมก็มีข้าวโพดก็มาด้วย
ใส่ไข่ก็ได้แล้วก็มีพริกเผาหมูหยองอีกต่างหาก
โอ้โหมันจะเยอะขนาดนี้แหละครับน้องเมย์ครับ
เหมือนเป็นเครปขนาดย่อมเนอะ

คุณชนะอยากไปช่วยขายเหรอคะ?

งั้นเดี๋ยวฝากสั่งด้วยชอบทานไส้ครีมมาก

ที่คุณเมย์เขาตั้งใจค้าขายแบบนี้

โอ้โหเขาทำเพื่อครอบครัวเขา

แล้วนี่สูตรที่เธอได้มานะ

อ๋อเหรอ เก่งมาก เออ ลองผิดลองถูกจนได้

ถูกใจเธอไม่เท่าไหร่แต่ถูกใจลูกค้านี่สิ

ไม่ได้สวยอย่างเดียวอาหารที่นี่เขาก็อร่อย
ใช่แล้วตั้งใจด้วยขยันด้วยอะ

หน้าร้านทองเอี่ยมเจริญสังเกตไม่ยาก

เปิดขายทุกวันนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงสองทุ่ม
ไปกันเลยนี่ชัยนาธ
โอ้โหเมืองนี้บ้านนี้นะ
ส้มโอดกขาวแตงกวาแล้วก็พากันไปกินโตเกียวของน้องเมย์
ไปเลยช่วยอุดหนุนน้องเมย์หน่อยนะคะ
น้องเมย์ขยันทำมาหากินขนาดนี้นะ
เป็นคุณแม่สุดสตรองนะคะโอ้โหสุดยอดจริงเลย

แปลว่าต้องรสเด็ดด้วยนะไม่ใช่แค่เธอสวยอย่างเดียว
ฝีมือต้องดีอร่อยด้วยลูกค้าถึงติดตรึมขนาดนี้นะจ๊ะ